เอ้ากลับมาหยกธัญการนะฮะกับคุณแอมพีรวัตร
เป็น ธรรมดา ขอยุติความบาดหมางในอดีตตอนนี้เดินหน้าปรับความเข้าใจกันแล้ว
เคลียร์เรื่องราวที่ค้างคาขอกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ก็ต่างคนก็ต่างมีแฟนใหม่แล้วล่ะ
เขาบอกว่าหยกก็มีแฟนใหม่แล้วนะคุณรู้ป่ะแฟนใหม่กับหยกใคร
ใครอะ ใครกันใหม่ยก รู้ป่ะ ใคร ทุกคนตั้งใจฟัง มากทุกคนตั้งใจฟังมาก ฮะ เหรอ ใช่เหรอ เหรอ โอเค อ่า อะ คุณไม่เขียนสิคุณไม่ เขียนสิ คุณไม่เขียนคุณไม่เขียน

นะ ก็วันนั้นที่หนูรู้คุณแม่เล่าให้ฟังในห้อง

เขาว่ามีแล้วเธอ เอาแล้วแต่งงานคืออะไรคุณแม่ที่ข่าว มาอีแอมจะแต่งเออ เมื่อวานมันโทรมามันจะมีข่าวดีแต่งงานเร็วๆนี้มันจะมี ไม่ละครไม่ อ้าว ในละครหรือเปล่า
ของทั้งสองคนเนี่ยที่ถ่ายรูปด้วยกันกอดกันร้องไห้เลยเธอเพราะเขาเคย
ดีใจที่คู่นี้ในที่สุดก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้

คือมันไม่พูดคุยกันเลยเป็นปีแล้วพี่

คือไอ้ที่คุณมาบ้างปิดเนี่ยเขาอยากรู้ไง

เมื่อวานจบปุ๊บพี่มดเดี๋ยวผมจะมีข่าวดีแล้วนะ

กูเป็นเมียมึงเหรอมึงต้องมาบอกมาก่อนนี่เออ

เขาบอกเขาเครียดมากตอนพี่รู้กันสามคนเนี่ยเขา

พี่เอ็มเขาคงรู้ล่ะ รู้ไกลๆ อ๋อเหรอ

แต่เขาบอกหยกเขามีแฟนใหม่แต่หยกมันไม่พูดว่าเป็นแฟนแล้วจะพูดว่าไงล่ะ